จากเรื่องฟุตบอลชายมาต่อกันที่เรื่องฟุตบอลหญิงกันบ้าง
ผู้จัดการฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ออกมายอมรับ
ในความพ่ายแพ้ที่แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา
ไปแบบขาดลอยในเกมนัดแรกการแข่งขันฟุตบอลหญิง
แต่ก็หวังว่าจะมีคะแนนจากสองเกมที่เหลือค่ะ
ดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำนะคะผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็ให้สัมภาษณ์นะคะหลังเกมที่ทัพชาบาแก้วแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปศูนย์ประตูต่อ สิบสาม
ก็ยอมรับว่าทีมชาติไทยเป็นรองในทุกรูปแบบ
ตั้งแต่ระบบการเล่นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ก็คือต้องเรียกขวัญและกำลังใจกลับสู่ทีมให้เร็วที่สุด
สำหรับอีกสองเกมที่เหลือค่ะที่มีคิวจะเจอกับสวีเดนแล้วก็ชิลีค่ะ
ขณะเดียวกันมาดามแป้งก็ยอมรับด้วยนะคะว่าอนาคตของฟุตบอลหญิงไทยต่อจากนี้
ต้องวางรากฐานแล้วก็ระบบใหม่
เพราะว่าบรรดาแข้งสาวดาวรุ่งยังไม่สามารถขึ้นมาทดแทนผู้เล่นชุดปัจจุบันได้ค่ะ

ถ้าเราจะพัฒนาบอลหญิงเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง
มันไม่มีตัวแทนแล้ว
เด็กก็ยังไม่แกร่งพอใช่ไหมคะ
นี่ว่าวันนี้ก็เดินทางกลับสองคนส้มโอกับมิ้นก็กลับแล้ว

แล้วตอนนี้ตอนนี้ทุกกลัวทุกคนฝ่อไปหมดแล้วไม่รู้จะ

ส่วนนักเตะชาบาแก้วทุกคนก็เศร้าเสียใจนะคะ
ที่แพ้สหรัฐไปถึงสิบสามประตูค่ะ

ส่วนหน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันที่ร้องไห้ไม่หยุด

เดินเข้าไปหาครอบครัวซึ่งมาตามเชียร์ติดขอบสนาม
ซึ่งนอกจากมิรันดาจะร้องไห้นะคะ
ก็มีพี่ชายที่ลูบหูลูบศีรษะปลอบใจ

แต่กลับกลายเป็นว่าพี่ชายร้องไห้หนักตามไปด้วย
เนื่องจากว่าทุกคนค่ะก็คาดหวังเอาไว้มาก
กับการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกของมิรันดาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะแฟนฟุตบอลชาวไทย
ที่ไปเชียร์ทัพชาบาแก้วที่ฝรั่งเศสประมาณสองร้อยคนนะคะ

แต่ว่าทุกคนค่ะยังส่งกำลังใจส่งเสียงเชียร์ให้กับนักเตะและทีมงาน
จนทุกคนนะคะเดินทางเข้าสู่ห้องพักค่ะ

ก็ยืนยันว่าจะตามไปเชียร์ทัพชาบาแก้ว
ในอีกสองนัดอย่างแน่นอนค่ะ
บอลถึงแม้เราจะแพ้เท่าไหร่ก็ตาม

นะแล้วก็เราก็ยังอยู่ต่อนะครับ
จนเนี่ย เราก็ยังมีความหวังนะครับ
ว่าเราจะชนะ ชิลีนะครับ
แล้วเราจะได้เข้ารอบสองนะครับ

กับหลังทีมชาติไทยครับ สวัสดีครับ
ส่งกำลังใจให้กับทัพชาบาแก้วของเราต่อไปด้วยนะคะ